คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราได้มีการนำเสนอแท็กซี่หัวร้อน
จำได้ไหมคะที่ไปด่าทอชกต่อย
ผู้ชายคนหนึ่งที่สนามหลวงแล้วตอนนั้นก็มีการจัดงานสำคัญด้วย
ชาวต่างชาติก็ดีคนไทยก็ดีเห็นกันเยอะเลยค่ะ
เนี่ยคลิปนี้นะคะที่เรานำเสนอข่าวไปค่ะ

นักข่าวของเราคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปสัมภาษณ์เลยนะไปสัมภาษณ์เจ้าของคลิป
แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ชื่อว่านายเจตนิพัฒน์วิกรมจิรสิทธิ์อายุสี่สิบปี
เล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
ตนเองได้ขับรถหกล้อบรรทุกเต็นต์จัดงาน
จะไปจัดสถานที่ที่สนามหลวง
แต่ระหว่างทางมีแท็กซี่คันนี้ ปาดหน้าตนเอง
จากนั้นลดกระจกจอดรถชูนิ้วกลางให้แล้วก็ตามมาหาเรื่อง
โดยแท็กซี่เนี่ย คุณเจตนิพัฒน์เนี่ยอ้างบอกว่า
แท็กซี่ต่อยเข้าไปที่ใบหน้าเขาหนึ่งครั้ง
เขาเองก็ไม่ได้มีการตอบโต้อะไรนะตอนนั้น
หลังจากถูกต่อยก็มีกันมีคนเข้ามากันแล้วก็ห้ามเอาไว้
สุดท้ายก็แยกย้ายกันไปจากนั้นผ่านไปสักประมาณสิบห้านาที
คนขับรถแท็กซี่ค่ะตามมาหาเรื่องอีกครั้ง
คราวนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะเอาพวกมาด้วย
เอาอาวุธมาด้วยเป็นเหล็กเป็นมีด
เมื่อเห็นแบบนั้นตนเองก็เลยยกมือถือถ่ายคลิป
แต่ก็ไม่วายถูกด่าถูกต่อว่า
ก็ตามภาพเนี่ยตามคลิปนี้นะคะคุณผู้ชม

ท้าตีท้าต่อยแล้วก็โทรตามพักพวกมาบอกว่า

โทรหาพักพวกเขาก็ปัดโทรศัพท์ผมพอปัดโทรศัพท์
ผมเท่านั้นแหละเขาก็ต่อยผมเลยนั่นแหละฮะก็คือพูดง่าย
ถามฝ่ายคนที่โดนต่อยไปแล้วถามฝ่ายคนที่ต่อยหน่อยดีไหม
โชเฟอร์คนขับรถแท็กซี่

นายโอเนี่ยบอกว่าตนเองไม่ได้เข้าไปหาเรื่องก่อนนะคะ

แต่เหนือสิ่งอื่นใด

หลังจากที่โดนด่าคือลักษณะคือด่า

รับว่าตอนนั้นคือสติมันหลุดไปแล้วค่ะ

เอาลูกน้องมาท้าทายก่อน
ดูกล้องดูกล้องจากจากจากจราจร
หรือว่ากล้องข้างหน้าได้เลยว่าจริงไม่จริง

ผมทำมาหากินครับแต่คนที่เขามานักเลง
ใส่ผมก็คือก็คือคนนี้แหละครับ

แต่มาพอพอท้าผมหนักหนักขึ้นผมก็

ผมขอโทษกับคำพูดที่ผมพูดว่า

ผมก็เลยออกไปทางนั้นผมขอโทษด้วยครับ

สติสเตอร์หลุดแล้วอะไม่ไหวแล้ว
คนขับรถแท็กซี่คนนี้เนี่ย
คุณผู้ชมทีนี้เขาบอกว่าเขาท้าให้ดูกล้องใช่ไหม
ใครเริ่มก่อนใช่ค่ะตำรวจบอกว่าตำรวจสนชนะสงครามบอกว่า
เดี๋ยวจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ในจุดเกิดเหตุว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
แต่ว่าเบื้องต้นส่งตัวทั้งสองคนไปให้คุณหมอตรวจแล้วนะคะ

แล้วจะเรียกทั้งคู่มาไกล่เกลี่ยกัน

ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายตามข้อเท็จจริง
แล้วก็หลักฐานพยานต่างที่มันปรากฏออกมานะคะ
ยังไงเดี๋ยวสุดท้ายความจริงมันก็ปรากฏแหละนะครับ